งงสิฮะอยู่มีคนมาทวงหนี้ถึงบ้าน
บอกลุงลุงติดเงินพวกเราห้าหมื่นบาท
ลุงบอกฉันไปยืมพวกแกตอนไหน
ปีในชีวิตฉันยังไม่เคยยืมเงินใครเลยนะครับ
ผู้เดือดร้อนรายนี้คือคุณลุงธนวุฒิศักดีอายุหกสิบสี่ปี
อยู่หมู่สามที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
เข้าแจ้งความที่สพบวินแล้วครับว่าถูกสองผัวเมียอ้างเป็นนายทุน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาหาที่บ้านเลย
และทั้งคู่บุกเข้ามาในบ้านเลยนะ
ปากทวงถามเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท

ซึ่งตอนนั้นลุงก็งงบอกว่าฉันจะไปยืมพวกแกกันตอนไหน
เพราะฉันไม่ได้ยืมเงินใครมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่สองคนนี้ก็ยังยืนยันว่าลุงยืมเงินมา
และสองคนนี้ยังขู่ด้วยนะว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความ
จะพาพักพวกเข้ามาทำร้ายถึงที่บ้าน
ก่อนที่ทั้งคู่จะขี่รถจักรยานยนต์กันออกไป
คุณลุงรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะมันผิดปกติ
ก็ต้องนำเรื่องไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็ต้องเข้าแจ้งความที่สภ.บ่อวินนะครับ ยืนยันเลยว่าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้ไปเอาเพราะลูกผมทำงานอยู่เพรสซิเดนต์ครับอยู่โรงงานมาม่าครับ ทุกคนมีงานทำหมดครับ แล้วนายทุนนี่เข้ามาเข้ามากี่คนครับ
ไม่เห็นรู้ว่ามันมีอาวุธ ทีนี้ก็ต้องดูว่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ
ที่เข้ามาหลอกลวงคนแก่อะไรในหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ
ตำรวจก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
เพื่อติดตามหาสองคนนี้นะฮะ
เอามาสอบปากคำหาความจริงให้ได้นะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันหนึ่ง
หรือสองอาจจะเป็นเรื่องของการที่นายทุนเนี่ย

ที่มาข่มขู่ผู้สูงอายุนะครับ
ดิฉันพยายามบอกคุณสืบสกุลตลอดว่าคุณยืมเงินดิฉัน

แต่ผมก็ยืมใครบ้างไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกัน